การต้องบอกว่า นักเตะสองคู่แฝดธิตาธรแล้วก็ทิตวีอักษรศรีนะครับมีโอกาสที่จะได้ไปย้ายร่วมทีมใหญ่ก็ตอนนี้เองเนี่ยยังไม่มีการสรุปนะครับว่าจะ
เป็นทีมไหนนะครับแต่มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่
จะคว้าสองนักเตะไปครองได้ ใช่ก็ถือว่าเป็นดีลที่

แล้วก็เป็นดีลที่ความลับเยอะมาก
ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสองคนนี้จะไปจบลงที่ไหนนะครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ข่าวลือออกมาในโลกโซเชียลบอกว่า
เป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่มีเงินพร้อมที่จะทุ่มงบประมาณดึงไปร่วมทัพนะครับ
แต่ว่าณวินาทีนี้นะครับสถานการณ์ณวินาทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอกาสสูงที่สุดเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ที่อาจจะได้ตัวไปร่วมทัพเพราะว่า ค่าตัวของทั้งคู่เนี่ยโอกาสที่จะดึงไปมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านบาท
บางที่ก็อาจจะบอกว่า ยี่สิบ บางที่ก็ สี่สิบ นะครับก็ยังไม่แน่ชัด
แต่ว่าสัญญาที่แน่นอนทั้งคู่เนี่ยหมดลงปีหน้าทำให้มันต้องมีค่าตัวในการซื้อขายตรงนี้อยู่แล้ว
แล้วดีลนี้เนี่ยมีรายงานว่าก็มีการเจรจากับผู้บริหารระดับสูงทั้งสองคนนะครับของทั้งสองทีม
สุดท้ายก็น่าจะจบดีลนี้ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ก็ต้องดูว่าจะจบจริงหรือเปล่า
วันที่สิบหกแล้วจะใช่บุรีรำหรือเปล่านะครับ
ก็ถือว่ามีโอกาสสูงจริงๆนะครับ ถ้าดูจากขุมกำลังที่บุรีรัมย์ต้องการที่จะเสริมทัพด้วยนะครับ
ขณะที่อีกสองทีมครับที่ตกเป็นข่าวดึงตัวก็คือ
บีจีปฐุมยูเนเต็ดแล้วก็การท่าเรือครับ
ได้ออกมาปฏิเสธข่าวดึงคู่แฝดคู่นี้ไปร่วมทีมแล้วนะครับ
โดยเพจของบีบาบากงคอลัมนิสต์ชื่อดังหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของโค้ดง้วนสุรชัยจตุระพัฒนพงศ์
ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคว่าหลังจากที่ได้สารัชอยู่เย็นแล้วก็อังเดรตูเนสแล้วนะครับ
ทีมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสริมใครอีกเพราะระบบทีมเนี่ยลงตัวแล้วนะครับ
ส่วนนายองค์อาจก่อสินค้าผู้จัดการทีมการท่าเรือ เอฟ ซี เปิดเผยว่า
การได้อดิศรพรมรักมาร่วมทีมน่าจะลงตัวแล้วนะครับในตำแหน่งของแบ็คขวา
ส่วนตอนนี้ทีมทางสโมสรการท่าเรือเนี่ยก็ไม่มีการพูดคุยถึงดีลนี้แต่อย่างใดนะครับ
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดฝ่ายจัดการแข่งขันก็ยืนยันนะครับ
จะแข่งเวลาเดิมก็คือ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยนายพาทิตสุภพงศ์เนี่ยก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าจากการประชุมของฝ่ายจัดการแข่งขันล่าสุดเนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลได้เสนอกับฝ่ายจัดให้การลงทะเบียนผู้เล่นเพิ่มนะครับ
ก็คือจากเดิมเนี่ยรายการนี้ส่งชื่อผู้เล่นได้ห้าสิบคนก็จะขอให้ลงเพิ่มเป็นเจ็ดสิบคนนะครับ
เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังส่งผลกระทบอยู่ในหลายๆประเทศในอาเซียนนะครับ
แล้วก็ในทุกๆเกมเนี่ยก็ขอให้มีการเลือก ยี่สิบสาม ผู้เล่นในการเปลี่ยนรายชื่อได้ทุกๆนัด
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าส่ง ยี่สิบสาม รายชื่อก็คือไม่สามารถเปลี่ยนได้จนถึงรอบชิงชนะเลิศจนจบทัวร์นาเมนต์นะครับ
ตรงนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยได้เสนอไปนะครับ
แล้วตอนนี้ก็มีหลายชาตินะครับที่ให้ความสนใจในแนวทางนี้ครับ
แต่ก็ต้องรอการยืนยันแล้วก็ความเห็นชอบจากการประชุมใหญ่ของสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนในสัปดาห์หน้าครับ
ถ้าเกิดว่าทุกชาติเห็นตรงกันก็อาจจะมีการปรับกฎเพื่อการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ปีนี้เป็นรายการพิเศษเป็นครั้งพิเศษครับ ครับ
อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าในช่วงแข่งขันเนี่ยหากมีนักกีฬาทีมใดติดเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อทีมได้นะครับก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ
ในช่วงนี้ก็ยืนยันว่าไทยลีกไม่หยุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นผลอีกหนึ่งรูปแบบที่อาจจะทำให้การแข่งขันปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ